สดจริงฮะคุยครบรสสดถึงใจ

เขา เนียนยังไงคือเขาเห็นผู้ก่อเหตุเนี่ย ครับ

ให้ทำเหมือนว่าอ๋อถ่ายรูปเล่นกัน

เก็บหลักฐาน ใช่ฮะนี่ฮะคลิปนี้
จะเห็นคนชุดดำนะ

แล้วผู้ชายเสื้อเหลืองครับไปด้อมมอง
แล้วค่อยก้มลงไปล้วง

ก็เห็นอยู่ว่ามีน้องนักศึกษาอยู่ด้วย

งั้นคนหนึ่งแกล้งทำเป็นยืนจะถ่ายวิว อีกคนนึงจะถ่ายรูปไว้
แล้วส่งซิกบอกให้หันกล้องเนี่ยไปทางชายเสื้อเหลือง
คนร้ายก็พยายามขโมยอยู่นั่นแหละนะขโมยคนที่หลับอยู่
สักพักชายเสื้อเหลืองหยุดนิ่งไปแล้วหนีไปเลยคุณผู้ชมฮะ
มันเกิดขึ้นในสวนสาธารณะหนองประจักษ์ศิลปาคมที่เขตเทศบาลนครอุดรธานีครับ

เนี่ยสุดท้ายก็ถ่ายติดมาด้วยคุณผู้ชม

สองคนนี้นักศึกษาคือในเสืออายุ สิบแปด ปี น่าจะเป็นผู้ชายละ เขา เขา มีพฤติกรรมยังไงครับตอนนั้น
ส่วนผู้หญิงคนชื่อสวยเสือกับสวยมากันสองคนแฟนกันหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจ
เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยในจังหวัดอุดรครับเสือเนี่ยเล่าว่าหลังเลิกเรียนนะพี่
ผมก็ชวนกันมาเล่นที่สวนสาธารณะหนองประจักษ์
ตอนเดินเล่นก็เห็นผู้ชายเสื้อเหลือง ลักษณะเหมือนกำลังค้นหาสิ่งของในช่องเก็บรถของมอเตอร์ไซคันหนึ่ง
มันมีพิรุษว่ะพี่แต่ไม่ได้สิ่งของอะไรไปนะ
หลังจากนั้นไอ้ชายเสื้อเหลืองคนนั้นเปลี่ยนเป้าหมาย
ค้นกระเป๋าเป้ของนักศึกษาชายที่นอนหลับอยู่ใต้ต้นไม้
จังหวะนั้นผมเนี่ยทำทีเป็นใช้มือถือถ่ายวีดีโอให้สวยเพื่อนผมเนี่ย
แต่ก็แอบถ่ายให้มันติดหน้าคนร้ายไว้ด้วย
พอคนร้ายรู้ตัวว่าอ้าวสวยแล้วกูโดนถ่ายไปด้วย
ก็ยืนนิ่งอยู่พักหนึ่ง แล้วคนร้ายก็รีบวิ่งหนีไปเลยครับ
ส่วนนักศึกษาชายที่นอนหลับอยู่ตื่นขึ้นมาพอดี
ปรากฏตังค์เขาหายฮะ หายไปสี่สิบบาท
ตอนนั้นเสือบอกเขาก็ไม่กล้าตามไปถ่ายคลิปต่อนะ
กลัวว่าเดี๋ยวคนร้ายจะมีอาวุธเดี๋ยวมันจะเกิดอันตราย

ซึ่งคนร้ายคนนี้ผมเองเนี่ยไม่คุ้นหน้าว่ะพี่

แต่ก็อยากจะเตือนคนที่มานอนพักผ่อนที่สวนสาธารณะหนองประจักษ์เนี่ย

ควรจะมีคนมาด้วยอย่ามาคนเดียว
เก็บทรัพย์สินให้มันใกล้ๆตัวเก็บไว้ให้ดีเลย
พูดถึงสวนสาธารณะหนองประจักษ์ศิลปาคมแห่งนี้

มีคนโดนเอาเงินไปเยอะโดนลักทรัพย์ไปเยอะเลย

ให้เอาทรัพย์สินติดตัวไปด้วย
โอ้โห น่ากลัวนะเนี่ย